มาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์

ย้ายมาอยู่ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ในเขตราชเทวีปรากฏว่าคือ อพาร์ทเมนต์ที่คุณหมออยู่เนี่ย
ใกล้กับสวนสันติภาพที่เขามีการเต้นเอโรบิก
ตั้งแต่สักประมาณ สิบแปดนาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม
คุณหมอไปร้องเรียนบอกว่ามันเสียงดังมากเลยรบกวนเวลานอน
คุณหมอเพียงท่านเดียวไปร้องเรียน
แล้วก็มีประเด็นออกมาตามหลังก็คือมีคำสั่งจากผู้อำนวยการเขตราชเทวี
สั่งย้ายลานเต้นแห่งนี้นะคะบอกว่าให้ไปที่ใหม่
จากเดิมคือสวนสันติภาพให้ไปที่ใหม่คือสวนริมบึงมักกะสัน
ทีนี้มันมีคำถามตามมาว่าผู้อำนวยการเขตราชเทวี
บ้าจี้ตามคุณหมอที่มาร้องเรียนหรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้นะคะคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปคุยกับผู้อำนวยการเขตราชเทวีเลยนะคะ
ผู้อำนวยการเขตท่านชี้แจงน่าสนใจค่ะคุณผู้ชม

กรณีการสั่งย้ายลานแอโรบิกสวนสันติภาพ
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิเป็นไปตามแผนพัฒนา
ส่วนประเด็นที่ว่าคุณหมอร้องเรียนคือไม่ใช่ประเด็นนะคะ
หลักใหญ่ใจความถึงไม่มีคนร้องเรียน
ลานเต้นแอโรบิกแห่งนี้ก็ต้องย้ายอยู่แล้ว
เพราะว่าลานเต้นแห่งนี้เป็นพื้นที่ขอความอนุเคราะห์ใช้ชั่วคราว
จากสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร

หนังสือเรื่องของการขอให้ย้ายลานแอโรบิกแห่งนี้
ซึ่งเป็นพื้นที่ของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพเนี่ย
มันมีมาก่อนก่อนที่คุณหมอท่านจะไปร้องเรียน
ผู้อำนวยการเขตเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้
ก็คือนายธีรยุทธ์ภูมิศักดิ์เป็นผู้อำนวยการเขตราชเทวี
ก็ชี้แจงมาแบบนี้บอกว่าคำสั่งย้ายคือไม่ใช่ประเด็นหลักหรอก
เพราะถึงไม่มีคนร้องเรียนลานเอโรบิกแห่งนี้ก็จะต้องถูกย้ายอยู่แล้ว
เป็นไปตามแผนพัฒนาที่ถูกเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ
ผู้อำนวยการเขตราชเทวีค่ะได้แสดงเอกสารราชการบอกว่า
ในช่วงเดือนต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ทางสำนักงานเขตได้มีการทำเรื่องขอคืนพื้นที่ดังกล่าว
ให้แก่ทางสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพ
เพื่อจะย้ายไปที่ลานกีฬาพัฒน์สองบริเวณใต้ทางด่วนศรีรัฐ
มองว่าตรงนี้เนื้อที่ก็สักประมาณ สิบสอง กว่าไร่
มีความพร้อมมากกว่าทั้งเรื่องของพื้นที่
ทั้งเรื่องของอุปกรณ์นันทนาการต่าง
คือคนที่นำเรื่องนี้มาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
บอกว่าตรงนี้เป็นใจกลางกรุงเทพเลย
เป็นศูนย์รวมการคมนาคมไม่ว่าจะเป็นรถเมย์
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทาง
และที่สำคัญส่วนสันติภาพมันกว้าง
มันสะดวกสบายก็ไม่อยากย้ายกันแหละค่ะ

ผู้อำนวยการเขตราชเทวีนะคะบอกว่า
อยากให้ประชาชนคนที่ไปเต้นที่นี้สักประมาณ สามร้อยสี่ร้อย คนเนี่ย
เข้าใจนะว่าจริงแล้วมันไม่ใช่เหตุ
เพราะว่ามีคนมาร้องเรียนก็เลยสั่งย้าย
จริงแล้วเหตุคือต้องการคืนพื้นที่ให้กับกรุงเทพเขา
เพื่อนำไปพื้นที่ไปพัฒนาต่อ
ฟังเสียงผู้อำนวยการเขตราชเทวีกันหน่อยค่ะ

เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะแจกแจกประกาศประชาสัมพันธ์

สวนสันตินะครับ ส่วนตรงนั้นประชาชนก็ใช้บริการตามปกตินะครับ
อาจจะมีการเต้นแอโรบิกอะไรต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการกันเอง
หรืออาจจะประสานกับทางสวน หรือสำนักสิ่งแวดล้อมขอใช้อีกทีหนึ่ง
เวลาเต้นแอโรบิกก็คือสักประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้อำนวยการเขตราชเทวีก็จะเอาหนังสือเรื่องของการขอคืนพื้นที่
ไปปิดประกาศให้คนที่มาเต้นแอโรบิกได้เห็นได้เห็นประกาศนี้
แล้วก็ทำความเข้าใจให้เข้าใจกันมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของว่าสิ้นเดือนนี้ลานแอโรบิกแห่งนี้

อำนวยการเขตราชเทวีบอกว่าก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
สำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพที่จะต้องดูแล
แล้วก็เป็นคนไปเจรจากับครูสอนแอโรบิกที่จะต้องมีการตกลงกันด้วยนะคะ